คุณผู้ชมทีนี้มาดูเรื่องของไฟเซอร์สำหรับเด็กหน่อยนะคะ
ขวบนะคะล็อตแรกเดินทางมาถึงประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
แสนโดสนะคะไฟเซอร์สำหรับเด็กฝาสีอะไรคะ
ฝาสีส้มนะคะแล้วจะฉีดให้กับเด็กที่เป็นโรคประจำตัวเจ็ดกลุ่มก่อนนะคะ
เด็กทั่วไปค่ะเริ่มฉีดดีเดย์ก็คือสามสิบเอ็ดมกราคมนี้ก็คือจันหน้านะคะ
นายแพทย์โอภาษการกวินพงศ์อธิบดีกรมควบคุมโรค
ท่านบอกว่าคือวัคซีนสำหรับเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยตอนนี้มาถึงไทยแล้วนะคะ
เป็นไฟเซอร์ฝาสีส้มล็อตแรก สามแสนโดสค่ะนะคะ
คือเด็กไทยทั้งหมดเนี่ยจะได้ฉีดเนี่ยห้าล้านคน ล็อตแรกที่มาถึงไทยจะฉีดให้กับเด็กที่เป็นโรคประจำตัวในเจ็ดกลุ่มก่อน สามสิบเอ็ด มกราคมนี้ อืม
ที่โรงพยาบาลเด็กหรือสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี
กำหนดการในการฉีดเนี่ยก็คือไฟเซอร์เนี่ยก็ต้องใช้สองโดสใช่ไหมสองเข็ม
เข็มจะฉีดห่างกัน สามถึงสิบสอง สัปดาห์

แล้วก็การฉีดเนี่ยบังคับฉีดไหม
เอาจริงพ่อแม่ผู้ปกครองบางท่านก็ไม่ได้สบายใจ

บางคนเนี่ยขณะฉีดวัคซีนปกติทั่วไปเขายังแบบสงสารลูกอะ
ทีนี้แล้วทำไงเป็นภาคบังคับหรือเปล่า
ไม่นะคะบอกให้สบายใจแบบนี้
ว่าเป็นความประสงค์ของผู้ปกครองแล้วก็ของเด็กเป็นหลัก
ถ้าท่านไม่อยากฉีดท่านก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าไม่ฉีด
ไม่ใช่ภาพบังคับนะคะเป็นภาพสมัครใจนะคะ

นั่นก็คือการกลายพันธุ์ของโอมิครอน
การกลายพันธุ์นี่ค่ะคุณผู้ชมอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์นะคะ
แถลงข่าวเรื่องนี้ด้วยท่านบอกว่าก็มีการเฝ้าระวัง
ตอนนี้กลายพันธุโอมิครอนมีสามตัวนะคะ
ในจำนวนนี้เสียชีวิตแล้วหนึ่งคนนะคะเป็นคุณยายอายุแปดสิบหกปีค่ะ
ท่านเป็นผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีการฉีดวัคซีนครบสองโดสแล้วด้วย

ส่วนความแตกต่างที่ว่าหลายคนตั้งข้อสังเกตว่า
มีความรุนแรงกว่าสายพันธุ์อื่นหรือเปล่าติดยากติดง่าย
อาการรุนแรงกว่ากันอย่างไรไหมตอนนี้คือยังตอบไม่ได้
ตอบไม่ได้จริงเพราะข้อมูลยังไม่พอที่จะมีการพูดออกมานะคะ
ถ้าเราพูดซีซัวออกไปหรือว่าพูดโดยที่ไม่มีข้อมูล
เดี๋ยวก็จะตกใจกัน นะคะ ถูกต้องใช่ครับ